เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่ผู้เสียหายเขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
เพราะว่าอยากจะร้องขอความเป็นธรรมเรื่องราวมันผ่านไปเป็นเดือนแล้ว
คดียังไม่คืบหน้ายังไม่ได้รับการเยียวยา
ซึ่งผู้เสียหายเขาบอกว่าตาเขาบอดไปข้างหนึ่งเลย
แล้วอีกข้างหนึ่งก็มองแทบจะไม่เห็นเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่ารัตชานัทชัย
โพสต์ข้อความเอาไว้พร้อมรูปภาพและร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
เขาบอกว่าหลังโดนปลาขวดโซดาระเบิดใส่หน้า
ป่านนี้เกือบหนึ่งเดือนแล้วคดียังไม่คืบหน้า
ไม่มีการเยียวยาอะไรจากคู่กรณีเลยทั้งสิ้น
เสียตาไปแล้วข้างหนึ่งอีกข้างก็มองไม่ชัด
เพราะขวดโซดาระเบิดโดนทั้งสองข้าง
รถก็เสียหายทำมาหากินก็ไม่ได้
นัดแล้วนัดอีกผลัดวันไปเรื่อย
ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับเขาเลยแต่ต้องมาโดนลูกหลงเสียตาไปข้างหนึ่ง
เราก็เลยให้นักข่าวของเราตามความคืบหน้าให้ค่ะ
เราส่งคุณวิรยุทธ์ปรานีนะคะไปคุยกับนายนัทชัยพินทอง
ก็คือคนเจ็บเนี่ยค่ะเขาเลยเล่าให้ฟัง
คืนเกิดเหตุก็คือคืนวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
เวลาประมาณห้าทุ่มค่ะตัวเขากับน้องชาย
และเพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสี่คนนะคะ
ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวบางใหญ่
ก็นั่งดื่มกันไปเรื่อยในร้านนะคะร้านนี้ค่ะ
พอร้านใกล้ปิดมันมีวัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกันกลุ่มใหญ่เลย
แล้วหนึ่งในคนทะเลาะวิวาดกันเนี่ยค่ะรู้จักกับเขา
วิ่งมาที่โต๊ะเขากลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องด้วย
ก็เลยปลาขวดโซดามาเลยทีนี้ เป็นขวดโซดาที่ยังไม่ได้เปิดนะคะ โอ้โห
น้ำโซดาก็ยังอยู่เต็มนะคะพอปลามามันระเบิดที่หน้า มันเข้าตาอืม
น้องชายกับเพื่อนที่ไปด้วยก็รีบพาเขาออกจากร้าน
ไปขึ้นรถส่งโรงพยาบาลพอขึ้นรถเสร็จ
น้องชายเห็นพี่ว่าเลือดออกที่ตาก็ย้อนกลับเข้าไปในร้าน
เพื่อไปถามวัยรุ่นที่ทะเลาะกันว่าใครคว่างขวดโซดาใส่พี่ชายผม
ถามเท่านั้นแหละโดนต่อยเลยจ้ะ โดนต่อยหน้าเลยจ้ะ
แล้วก็โดนขวดฟาดหน้าด้วย น้องชายก็เลยรีบวิ่งออกมาที่รถอะนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นน่ะก็ใช้ขวดแก้วปลามาที่รถซ้ำอีกค่ะ
ก็เลยรีบออกจากร้านเพื่อไปโรงพยาบาลกัน
ที่ผมดูในคลิปแล้วน้องพวกน้องผมเล่าให้ฟัง
ที่เขาไปเขาไปงานวันเกิดอะพี่ เขาไปกันเยอะ
พวกผมไปสี่คนหมอเปิดตาข้างซ้ายดู
หมอบอกว่าข้างนี้มันแบบมันเสียเลยคือบอดแน่
เขาบอกว่าถ้าเอาไว้ก็เอาไว้ได้แต่มันเสี่ยงติดเชื้อ
ถ้าติดเชื้อก็ต้องกลับมาผ่าตัดใหม่ผมก็เลยให้เขาเอาออกเลย
ข้างขวาก็เขาบอกตอนแรกคือห้าสิบห้าสิบที่จะกลับมามองเห็น
เพราะมันโดนเหมือนกันก็เย็บในตาด้วยครับ
ตอนนี้ก็มองเห็นแต่ว่ามองไม่ชัดครับ เป็นเบอร์
หมอเขาสั่งให้หยุดศักดิ์ห้ามเลย
ใช่เพราะว่ามันเหลือตาข้างเดียวแล้ว
ล่าสุดค่ะคุณแม่ของผู้บาดเจ็บก็คือคุณนวลชวีภูเก้าแก้ว
ก็พาลูกชายไปพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชรร้องขอความช่วยเหลือช่วยเหลือนะคะ
แม่เนี่ยเล่าไปน้ำตาก็ไหลไปค่ะบอกว่าหลังจากเกิดเหตุนะ
พ่อก็พาไปแจ้งความที่สพบางใหญ่ตำรวจเนี่ยตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้บางส่วนแล้ว
ดำเนินคดีไปแล้วแต่ผ่านมาเกือบหนึ่งเดือนนะคะ
คู่กรณีไม่มีการติดต่อมารับผิดชอบเกี่ยวกับค่าเยียวยาอะไรเลย
ค่ารักษาพยาบาลเอ่ยค่าทำขวัญเอ่ยแม้แต่บาทเดียวก็ไม่มี
ซึ่งสภาพของลูกตอนนี้คือตาบอดแล้วหนึ่งข้างอะค่ะ
ส่วนอีกข้างเนี่ยก็ห้าสิบห้าสิบไม่รู้จะยังไงเพราะว่าเนื้อดวงตามันฉีกขาดจากเศษแก้ว
เย็บติดกันมองเห็นได้แค่บางส่วน
หมออย่างที่เขาบอกไปนะคะว่าหมอก็สั่งเลยว่าให้หยุดศักดิ
เพราะว่ามันต้องใช้สายตาเยอะมากมันต้องเพ่ง
มันยิ่งจะเป็นอันตรายต่อดวงตาที่เหลืออยู่
แล้วมันกลายเป็นว่าเขาขาดรายได้ที่จะจุนเจือครอบครัวไง
คอยโทรหาร้อยเวรว่ายังไงมันมีค่าเยียวยาไหม
พี่ผมจะคุยให้นะเดี๋ยวก่อนนะสิ้นเดือน
แต่วันที่บอกว่านัดสิ้นเดือนคือพ่อเขาไปที่โรงพัก
พอจับมาวันนั้นบอกว่านัดสิ้นเดือน
แล้วทีนี้พ่อเขาก็ขอเบอร์โทรไอ้คนที่บอกว่าจะให้สิ้นเดือน
ว่าแสนนึงหรือแสนห้าเอาขอเบอร์ไว้
พอสิ้นเดือนเขาโทรไปบอกเมื่อวานเขาบอกโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้เลย
ทางนี้เดือดแล้วแม่ทำไมอะไม่มีใครช่วยอะไรหนูได้เลยเหรอ
ทำไมหนูต้องเป็นแบบนี้หนูจะเสียลูกกระตาไปทั้งลูกนะ
เพราะว่าทำไมอะทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมต้องจะไม่ทนไม่เจอกับเขามั้งอะ
เขาพูดแบบนี้เราเรารู้ว่าลูกเครียดนะจริงลูกกับตาน่ะ
เราไม่อยากจะไอ้นี่หรอกจริง
ที่เราที่เราเรียกหาทนาย
เราเคยเห็นออกทีวีแล้วก็ช่วยเหลือคนจนนั้น
แม่จะค้นหาให้ได้ ก็พูดกันอย่างนี้กับลูก
เบื้องต้นนะคะทางตำรวจสพบังใหญ่ก็บอกว่า
เรื่องคดีความตำรวจดำเนินคดีกับคนก่อเหตุไปแล้วสองคน
ก็คือคนที่ปลาขวดโซดา นี่เห็นภาพเลยนะคนปลาเนี่ย
กับคนที่ต่อยหน้าน้องชายก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายอะนะคะ
เนี่ยภาพมันชัด เนี่ย โอ้โห ยกแบบเห็นเห็นเลยอะค่ะ
แล้วมันเป็นขวดที่ยังไม่เปิดไงเข้าหน้าแล้วมันระเบิดใส่

ทางตำรวจบอกว่าก็ต้องรอให้ศาลเป็นผู้พิจารณาและตัดสินนะคะ
ทีมข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปคุยกับทางฝั่งของคนก่อเหตุด้วยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งก็เขายอมรับว่าเขาเป็นหนึ่งในคนก่อเหตุชกต่อย
แล้วก็ปลาขวดใส่กลุ่มผู้บาดเจ็บจริงแต่เขาขอไม่ให้สัมภาษณ์
เพราะว่าทนายความของเขาย้ำมาว่าอย่าไปให้สัมภาษณ์ที่ไหนยังไง
เขาก็กลัวเรื่องของคดีความมันจะคลาดเคลื่อนเลยไม่ยอมคุยกับทีมข่าวของเรา
ส่วนเรื่องของค่าเยียวยาเนี่ยค่ะทางฝั่งผู้ก่อเหตุเขายืนยันว่าจะจ่ายให้
แต่จะจ่ายให้ก็ต่อเมื่อมีคำสั่งสารออกมาว่าสารบอกให้จ่ายเท่าไหร่
เขาก็จะจ่ายเท่านั้นแหละรอสิบสองกันยายนนี้ก่อน
แต่เบื้องต้นจริงแล้วน้ำจิตน้ำใจมันก็ควรจะไปเยี่ยมเยียนอะไรกันหน่อย
ถ้าถ้ายอมรับแล้วว่าตัวเองทำผิดจริงอะเนาะกว่าจะรอสารนี่ไม่รู้ต้องเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ นะคะ